ว่าแล้วนะคะมาที่พี่นางกันดีกว่า

ต่อกันที่เรื่องดีเพราะว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้เราจะรวยไปพร้อมกันนั่นเองนะคะ
เขาบอกว่ามีเลขเด็ดจากคนดังนะคะไป
มาแล้วนี่ดิฉันรอคอยมายาวนานมาก
ก่อนจะไปดูตัวเลขดิฉันพาพี่แจ๊คไปวัดก่อน

วัดป่าสว่างธรรมชาวบ้านเรียกกันติดปากเลยบอกว่าวัดสิริพรวัด

อุดรธานีช่วงนี้คึกคักกันสุดเลยค่ะ
ซึ่งพี่ชายของพี่นางนะคะก็ทำหน้าที่เป็นวัยยาวัชกรของวัดค่ะ
ทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคให้แก่ผู้ที่เดินทางมาทำบุญ
บอกด้วยว่าหลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวว่าพี่นางถูกรางวัลมากกว่าสามร้อยงวด
อันนี้เขาพูดกันนะคุณดิฉันก็ไม่ได้นับหรอกว่าเขาถูกสามร้อยงวดจริงหรือเปล่า
ชาวบ้านก็แห่กันมาขอพรอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
เห็นบางคนบอกว่าก็ถูกตามพี่นางถูกเป็นแสนก็มี
บางคนหลักล้านก็มีค่ะก็เลยกลับมาทำบุญกันยกใหญ่
ถวายเงินบูรณวัดด้วยเพราะว่าวัดก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่เสร็จนะเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้เห็นว่าพี่นางไม่ได้มาวัดค่ะเพราะว่าเดินทางมากรุงเทพมาบันทึกเสียงเพลงชุดใหม่เขา
แต่พอรู้ว่างวดนี้พี่นางซื้อเลขเด็ดอะไรไว้
นี่เดี๋ยวจะบอกให้ฟังส่องดูดีพี่นางเขาซื้อเลขห้าศูนย์แล้วก็เลขสี่สองนะคะ
คุณผู้ชมละลานตามากลอตเตอรี่นะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่า